คุณผู้ชมครับหลังจากช่วงเทศกาลสงการยังมีอีกหนึ่งประเพณีโบราณ
เป็นพิธีกรรมของชาวพิมายจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
เป็นเรื่องราวความเชื่อที่มีมาตั้งแต่โบราณแล้วก็เฉพาะถิ่นด้วยนะครับ

เป็นประเพณีโบราณการเล่นการละเล่นผีกระด้งผีกระโหลกกะลา
ผีนางไซมีสามอย่างเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเป็นยังไงนะครับ

อยู่ในหมู่บ้านน้อยพัฒนาอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรี
นิยมเล่นหลังสงกรานเพราะถือว่าเป็นช่วงเวลาปลดปล่อยผ่อนคลายความเครียด

ก็เชื่อว่าในช่วงนี้เนี่ยนะ
วิญญาณของญาติพี่น้องที่ได้ล่วงลับไปแล้ว
จะมาร่วมสนุกกันในวันสงคราน
ซึ่งเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยนั่นเองครับ
การละเล่นเนี่ยก็จะประยุกต์ของใช้ในครัวเรือนมาร่วมเล่น

มีบริเวณที่เล่นก็คือทางสามแพ่งกลางหมู่บ้าน

เข้าสิงร่างทรง
แล้วก็จะมีอาสามาเป็นร่างทรงในพิธีนี้
และขณะทำพิธีก็จะมีการร้องเพลงเชิญผีมา
ร้องไปร้องมาซ้ำไปซ้ำมา
กว่าผีเนี่ยจะมาเข้าร่างทรง

พอเข้าร่างทรงแล้วนะครับ
แต่ละคนก็จะมีอิริยาบทที่แตกต่างกันออกไปตามอุปกรณ์ที่เล่น

อย่างเช่นผีกระด้งก็จะเป็นลักษณะของการฝัดข้าว
อ๋อ เหมือนถือกระด้งอยู่อย่างนี้นะ

แบบนี้แบบนี้ฝัดข้าวนะ
นี่คือลากเข้าร่างทรงแล้วนะ
เก็บข้าวข้าวกระด้งแล้วก็ฝัดข้าวแบบนี้
ส่วนผีกระโหลกกะลาจะเป็นลักษณะของการเก็บหาเห็ดโดยใส่กะลามะพร้าวในการเก็บนะครับ
ส่วนที่เห็นอยู่นี้คือผีนางไส
จะมีลักษณะของการใช้ไซหาปลาเนี่ยมาต่อเป็นรูปคนแล้วก็ใช้หาปลาแล้วก็โยกไปโยกมาโยกไปโยกมาแบบนี้ อืม
ทั้งหมดทั้งมวลใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อ
มันเป็นความเชื่อของเขาที่อยากจะให้น้ำท่าข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์ด้วย

ด้งก็ใช้ฝัดข้าวแปลว่าข้าวปลาอาหารจะต้องอุดมสมบูรณ์แน่
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเหมือนกับเป็นกุศโลบายที่ทำให้คนในหมู่บ้านนะครับ
ได้มาร่วมทำพิธีกันเป็นการสร้างความรักความสมัครสมานสามัคคีในชุมชนนั่นเอง